ซึ่งชายคนนี้เขาไปนอนขวางรางรถไฟ
ดึงตัวออกมาได้ทันก่อนที่รถไฟนั้นกำลังจะเคลื่อนผ่านมา

พยายามที่จะดึงออกมาจากรางรถไฟนะครับคุณผู้ชม

พยายามที่จะลากร่างชายคนหนึ่ง

บริเวณสถานีรถไฟชุมทางซีคอคัสนะครับ

ช่วยเหลือได้ทันเพียงแค่ไม่กี่วินาที

ถือว่าช่วยชีวิตได้รอดอย่าง

ออทิสถูกเรียกตัวไปยังจุดเกิดเหตุ

โดยพบชายคนดังกล่าวยืนเผชิญหน้า

ในสถานีนะครับทำให้ตำรวจนั้น
ต้องวิ่งไล่ตามไปยังบริเวณชาญชาลา

ตัดสินใจครับทิ้งตัวลงนอนกับพื้น

ปฏิบัติหน้าที่ในกองกำลังของหน่วยงานนี้มาแล้ว

ส่วนชายคนที่เขาสามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้

ส่วนบุคคลออกมาแต่อย่างใดนะครับ